รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
สุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่ง

ก็ยกเวท

ไม่แต่ว่าเล่นริ้วนี้ไงริ้วหัวไหล่ก็ต้องยกอย่างนี้
เออปั๊มขึ้นปั๊มลงอย่างนี้มันมีหลายแบบ
เอาแล้วเจ๊เวลาออกกำลังกายเสร็จเจ๊กินอะไรอะ

ไม่มีใครโทรผมบอกเจ๊ไว้เนี่ยโทรศัพท์
เพิ่งซื้อมาใหม่มือสอง ยี่ห้อ
ไอ้ไอ้ไอ้โป้ง
โหอะไรเนี่ย

สุขลูกไม่ดูแลเลย อะ สุขภาพ เจ๊

นี่มีแต่แป้งนะคาร์โบไฮเดรตอย่าไปกินเยอะ

เออของพวกนี้มันต้องกินในปริมาณที่พอดี

โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนี้กินกระดาษเปียกด้วย

โอ้ยของเยอะของแยะกินอะไรขนาดนี้เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอกออกกำลังกาย
ออกกำลังกายบ้างนะ

ออกกำลังกายนี่เจ๊ก็สับเป็นห่วงนะเนี่ยนะ

ฮะ ขี่คนเดียวเหรอ ขี่จักรยาน
ขี่สิบคน อ๋อไปกันสิบคนสิบคัน ใช่

สิบล้อไปแล้ว โอ้

นครเนี่ยดูดิเดี๋ยวเบาหวานก็ขึ้นหรอกอย่ากินเยอะไปออกกำลังกายมั่ง
ใช่ วิ่งไหมปกติวิ่งไหม วิ่งไม่ไหวแล้ว
อุ้ยถ้าลองดูเนี่ยเป๊กก็ไปวิ่งประจำเลยไปกับน้าเบิร์ด
ใช่ อืมเนี่ยวันหนึ่งได้กระเป๋ามาตั้งหลายใบ
เฮ้ย เจ๊ ฮะ
ไม่ใช่วิ่งราว
ค่อมพอแล้วหยุดกินเถอะเดี๋ยวเป๊กอะซื้อเครื่องออกกำลังกายให้เอาไหม
ไม่มีตังค์ซื้อหรอก เดี๋ยวซื้อให้
เอาแล้วซื้อให้เอา เออซื้อให้เลยเดี๋ยวค่อยหักเงินเดือนทีหลัง

เออเครื่องออกกำลังกายแบบไหนอะราคาถูกที่สุด
ใครรู้บ้างว่าอุปกรณ์ออกกำลังกายไทยสปอร์ต
จากซุปเปอร์สปอร์ตสามแบบนี้แบบใดราคาถูกที่สุด
แผ่นรองโยคะพร้อมสายสะพายหนา หก มิลลิเมตร
ฮูลาฮูปหุ้มโฟม
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง

ที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์

ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
แกงป่วนด้วนราคา
ใช่
ทำไมไม่ดูแลความสะอาดร้านกันบ้างเนี่ย

เหรอ ไอไออะไรมั่งไอหืดไอหอบไอแห้ง
ไอจนรากแดงรากเขียวไอจนเสียวหน้าอก

ไอจนตกบันไดไอกระดกกระแดก กระดก กระตน โด กระเด้งลงไปในกระด้ง กระดกกระดิกยังไม่ เฮ้ย เดี๋ยวกูยังไอไม่จบ กระเด้งลง ชุดนี้ตัดที่ไหนมาเนี่ย อ๋อเขาตัดมาให้นะครับโอ้โห หล่อจังเลยชุดเนี้ย
ไปใน กระด้ง กระดุกกระดิกไม่ได้ลูก ไปหาหมอซะไป

กระเด็นกระโดงกระดานกระดาวแดนดิ้นไอไม่จบไม่สิ้นไอจน
เสียเส้นเส้นท้องตึงจะลุกจะนั่งทรมานกายกินไม่

พิการ ยังไม่จบ อาหารไม่ย่อยลิ้นก่อยทานอาหารไม่อร่อย ยังไม่จบ ไม่รู้ แต่ตอนนี้ร่างกายนะโอเคขึ้น กินข้าวกินอะไรได้ปกติ

กระดูกเป็นไง ฟันเป็นไง กระดูกเปาะ ฟันปวด

ถ่ายอุจจาระไม่ยอมออกตามข้อศอกตกสะเ
เจ็ดมีเม็ดผื่นคันและตรงไข่ดันบวมเป่ง เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครเป็นกันแน่เนี่ย อ้าวเออ แกก็เป็นเหรอ โอ้ยดูแลหน่อย ไม่ได้เป็น
ฝุ่นเต็มเลยเนี่ย ว่า ก็ว่างๆบอกเจ๊ดิ คอยบอกเจ๊ว่าร้านฝุ่นเต็ม
โอ้โหจิตใจฉันงดงาม

เฮ้ย ดีจ้ะ เฮ้ยวันนี้มันมาสุขุมเว้ย วันนี้มาแปลกอะ
สงสัยไปวัดถ้ำกระบอกเนี่ยไปเลิกเป็นกระเทยมาแล้ว

ไปเที่ยวมานั่งมอเตอร์ไซค์ผู้ชายพามาส่งตรงนี้ โอ้ดูเรียบร้อย มาซื้ออะไรครับ เมื่อ กี้นั่งมอเตอร์ไซค์มาผู้ชายมาส่งตรงนี้ ไม่ใช่ คือคือคือคือคุณดาวิกาเนี่ยมาซื้ออะไรผมจะได้หยิบให้ถูก อ๋อตรงผู้ชายพามาส่งตรง นี้ บ้านอยู่แค่นี้เองเนี่ย คอนโดตรงนี้เนี่ย

ห้าสิบ ไปลองถามลองถามฮะ
ชัดเจนง่ายๆอ๋อโทษครับผม
วันนี้ต้องการซื้ออะไรดีครับ
เดี๋ยวพวกเราจะได้จัดให้ถูกครับผม

แล้วก็กินไก่ทอดอะไรเงี้ยอร่อย

บ้าไม่เคยเห็นก็ไทยหูตึง
เป็นกระเทยด้วยเป็นคนหูตึงด้วย

สี่ ยี่สิบสี่คน

มังคุดก็อร่อย ครับ

ถามเบาอะเขาก็ฟังไม่รู้เรื่องถามมันดังๆดิ

มาซื้ออะไรบ้างนะครับ

น้าคุย ดิ เสียง ดังอะไรเนี่ยโอ้เสียงดังจริงเลย

ใกล้วันเกิดน้องแล้วใกล้เกิดหนูแล้วนะคะนะ

สังฆทานหน่อยทำบุญอะไรเงี้ย
ใช่ทำบุญถวาย สังฆทานสาธุโอเค
สังฆทานค่ะ สังฆทาน นี่ไง
นี่อยากได้สักนิดนึงเอามันไม่แพงมากเอาราคา

ดิ นี่ประมาณนี้ประมาณ เอาเป็นกล่องก็ดีนะเป็นกล่องก็ดี

เอาให้แม่งพังเลย ไปไปไปไปไป ไอ้แก ไปไปไปไปไป แล้วก็มี มีเบาะนั่งก็ดีมี

ไอ้น้องเดี๋ยว มา งี้เลย หาพี่ เบิร์ดมา
ชอบทำบุญจิตเป็น กุศลแบบ นี้นะใช่ เป็น คนดี
นี่เราก็ช่วยไงอันนี้เลย
สังฆทานชุดเดียวอยู่เลย
อันนี้ก็เรียกว่าสังฆทานอิ่มบุญ

พี่ดูจากลักษณะหนูคงเงินไม่เยอะ

ไปทศกัณฐ์ไหมถอด ถอดขนหัวโขนออกเลย หน้ามึงเหมือน ยักษ์ไม่สบายอะ หน้าอยู่ ทำไมคะ หน้าตัวเองหน้าตัวเอง หน้าหน้าเหมือนทุกอย่างเลยต้องเป็นตัวเอง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตังค์มาก่อนเอาสังฆทานไปแล้ว

นี่คือชุดสังฆทานเสริมบุญน้อง
นี่ครับบุญนำกรรมแต่งเกิดชาติหน้าฉันใด

เอาคืนเขาไปของน้าถูกสุด

อันนี้ถูกสุดมีเบาะด้วย นี่พระแ

สายบุญเชิญทางนี้ค่ะ

ไม่รู้ว่าหนุ่มๆเคยทำบุญกันบ้างหรือเปล่าครับ

ที่ราคาถูกมีหลากหลาย
พระสงฆ์นี่พร้อมใช้ได้เลยนะฮะ ครับ

ของน้าสังฆทานชุดเบาะรองนั่ง
ค่ะ คุ้มจริงๆมีทุกสิ่งทุกอย่างนี่
ค่ะยี่ห้อสมาร์เตอร์เช่นเดียวกันค่ะ
ไอ้น้อง ของพี่ดีกว่าราคาไม่แพงถวายสังฆทาน ครับพี่
แล้วน้องจะโชคดีมีชัยไปไหนมาไหน
แคล้วคลาดปลอดภัยเจริญในหน้าที่การงาน
ความเจ็บก็ไม่ได้ความไข้ก็ไม่มี
เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีค้าขายมั่งมีมากมาย
รายได้งดงามกินอิ่มนอนอุ่น
ไม่เจ็บไม่ไข้ตับไตสบายดี
โชคดีตลอดไปนะ
เหมือนแม่น้ำประคงคาที่ไหลมาอย่างไม่ขาดสาย
เฮ้ย

อะเข้าไปเกาสังคังข้างในได้ค่ะ สาธุเชิญค่ะ สาธุ

แม่นอกจากชุดถวายสังฆทาน
จะศักดิ์สิทธิ์แล้วนะมีการให้พรกันด้วย

ให้ทั้งสองหนุ่มเลือกให้ถูกว่า
สังขทานทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกสุด

มูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท
ชุดสังขทานจากสมาร์เตอร์ทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ?

เพราะว่ารูปร่างมันจะไม่เหมือนคนอื่นเขา

มันก็น่าจะแพงตรงที่ว่าเบาะแล้วก็จะมีชุดสังฆทานอื่นๆเนี่ยรวมไปด้วย
แต่ว่า หนึ่งในนั้นที่ผมสังเกตเห็นได้นะฮะ

นู้นนะครับจะมีพวกเอ่อ เขาเรียกว่าข้าวของเครื่องใช้มากกว่า อ่า

ส่วนใหญ่เป็นน้ำยาบ้วนปาก สบู่คัตเติ้ลบัตแตกต่างกันมีสำลีใช่ครับ
แต่กล่องนี้มันจะมีพวกน้ำยาล้างจานเข้ามา
ผมว่าราคาถ้าเทียบกันแล้วนะน้ำยาล้างจานน่าจะแพงกว่าน้ำเปล่า
จากประสบการณ์นะผมรู้สึกพอผมซื้อยาบ้วนปากบ่อย
ผมก็ รู้สึกว่ามันจะแพงหน่อย แล้วก็ยาสระผมก็เหมือนกันนะครับ แพงกว่าน่าจะแพงกว่าอันนี้ อ่า
งั้นคุณตัดสินใจได้หรือยังว่า ชุดสังฆทานทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด

งั้นคุณเลือกอันที่สามนะชุดสังขทานอิ่มสุก
งั้นพี่เป๊กขอเฉลยอันที่สองก่อนที่คุณคิดว่าแพงที่สุดค่ะนี่คือชุดสังฆทานเบาะรองนั่งจากสมาร์เตอร์ ที่คุณไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ เก้าบาทค่ะ เรื่อง
และพี่เป๊กจะเฉลยอันของคุณที่คุณเลือกนะ ชุดสังฆทานอิ่มสุขจากสมาร์เตอร์ที่ทั้งสองหนุ่มเลือกไว้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า สิบเก้า ร้อยเก้าเก้า
อันสุดท้ายที่คุณไม่ได้เลือก ชุดสังฆทานเสริมบุญจากสมาร์เตอร์ต้องแพงกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าค่ะราคาอยู่ที่
แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า
ราคาต้องแพงกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ และราคาอยู่ที่
เก่งมากค่ะคุณคะ
และชุดสังฆทานอิ่มสุขเป็นชุดสังฆทานที่ราคาถูกที่สุด
ไม่ธรรมดาเลยค่ะหนุ่มๆคะแสดงว่าเป็นสายบุญเหมือนกัน
การวิเคราะห์นี่ถือว่าใช้ได้ตอนนี้ตัวช่วยยังอยู่
และสะสมเงินไปได้ สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ครับ
มีทางออกให้เสมอเพราะว่าคุณเป็นหนุ่มหลอก

ตอนนี้คุณมีเงินสะสม สองหมื่นห้าพัน บาท
ถ้าคุณหยุดตอนนี้พี่เป๊กจะแบ่งให้คุณครึ่งหนึ่ง

แต่ถ้าคุณไปต่อมีเงิน สามหมื่นห้าพัน บาทรอคุณอยู่

ว่าเรามีตัวช่วยนะครับเดี๋ยวผมออกมา ก่อน เออมีตัวช่วยอีกอันหนึ่ง โอ้ทำไมควักยากควักเย็นให้พี่ควักให้ไหมคะเฮ้ยเฮ้ยถ้าคุณมาอย่างนั้นพี่ก็มี
ให้คุณค่ะเออเออเออ ว้าว นี่ครับตัวช่วยยังเหลืออยู่ อะคุณคุณจะหยุดหรือคุณจะไปต่อ ผมเลือกไปต่อครับ มีตัวช่วยอยู่ไม่กลัว Let's go ไม่ กลัวนะครับ ไปต่อ นะถ้าคุณตัดสิน
ใจไปต่อค่ะข้อต่อไปค่ะ
จำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะเป็น สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
และคำถามข้อต่อไปถามเหมือนเดิมเลยค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ ข้อนี้มีมูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาท อีวุกี้และซีเกมจะผ่านไปได้หรือไม่แต่ที่แน่ๆแกงป่วนเอาความฮา